ก็ ก็ขวัญว่าไม่ได้มีประโยชน์กับฝ่ายใด
เพราะ ฉะนั้น รอแป๊บแป๊บนึงนะคะเพราะ เกิดอะไรอืม แป๊บนึงอะ
ขอโทษทุกๆคนค่ะ ขอโทษผู้ใหญ่

คือเจตนาเราเนี่ยเราตั้งใจจะทำงานอยู่แล้ว
ทุกชิ้นโดยสุดความสามารถ
แล้วก็ขอโทษพี่ๆที่กอง
ท่านที่ เอ่อ ทุกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ขวัญเองก็เคารพ

แต่ว่าขวัญก็ผิดเองที่ขวัญไม่ได้ไปกราบลาแล้วบอก เหตุผลด้วยตัวเองอะไร อืม
แล้วก็ขวัญก็เลยต้องถอยออกมาก่อน
ส่วนพี่ชอตเนี่ยขวัญก็ต้องขอบพระคุณพี่ชอต
สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเพราะว่าพี่ฉอดเองก็ เอ่อรักและเอ็นดูขวัญมาเสมอ
ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วน ตัว ค่ะ
แต่ก็พอมีเวลามีโปรเจกต์อะไรเงี้ยพี่ฉอดก็จะนึกถึงขวัญ

แต่ว่าณตรงนี้อะไรที่ขวัญมีอะไรผิดพลาดไปก็
เราก็ขอโทษด้วยทั้งพี่ชอตหรือว่าพี่เอส
ขวัญเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่เราตัดใจแบบออกจากกองมาเลยอะ
คือขวัญเองก็ ทำตัวลำบากค่ะแล้วก็
เรื่องแบบนี้มัน มันก็สะเทือนใจทั้ง ตัวขวัญเองด้วยอืม
คือขวัญเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะอยากทำอะไรผิด
เราก็อยากจะทำสิ่งที่มันถูก
เราไม่อยากที่จะแบบว่าเออหักแบบหรือมีปัญหากับใครโดยเฉพาะพี่ฉอด
ซึ่งเป็นคนที่แบบว่าขวัญขวัญเคารพอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่ชอตเป็นผู้หญิงที่เก่งถูกไหมคะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง
แล้วก็ เราเป็นคนทำงานเราก็อยากอยู่ท่ามกลางกับคนที่ทำงานเก่งๆ เราก็เป็นคนดี เก่ง
ขวัญเข้าใจผิดเหรอจริงๆแล้วคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เข้าใจผิดเออมันเกิดความเข้าใจผิดอะไรยังไง คือ
ขวัญขออนุญาตไม่ไม่แตะไม่ทัชเพราะว่า

ทั้งตัวขวัญเองด้วย อืม
ก็ขวัญขออนุญาตขอโทษพี่ๆทุกคนไว้ตรงนี้แล้วกัน
วันนี้ขวัญก็ยังแบบเคารพแล้วก็ยังนับถือพี่ฉอด
แต่ขวัญเองก็จะเข้าไปขอโทษ ค่ะใช่เพราะว่าขวัญเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
คืออยู่ในวงการนะคะอาวุโสผู้อาวุโสแล้วพี่เขาก็ เดี๋ยวเดี๋ยว

จะได้ไปเอ่อไปทำงานร่วมกันกับพี่เขา ขวัญรู้ ตอนนั้นเลย เปล่าว่า รู้รู้ตอนเช้าทำไมขวัญรู้อยู่แล้ว ว่าวันนั้น
อย่างเดียวคุณไม่ได้รู้ก่อนหน้านี้เลยว่าเออมันเกิดการผิดพลาดขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะผิดพลาดเรื่อง เรื่องการประสานงาน

ขวัญขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆ
พี่อ้ามพี่ตั๊กมายุลาคือใจหนูอะหนูอยากทำงานมาก
คือมีงานให้หนูมาเนี่ยหนูยินดีจะน้อมรับเลย
วันนั้นวันนั้นที่เราตัดสินใจออกจากกองเราได้ปรึกษาใครก่อนไหมขวัญก่อนที่จะออกมา
มันรายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมากค่ะ

ลาดไป ใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรเรา

คือในกองมีคนเยอะค่ะ คือจะให้ขวัญแบบไปเอ่ออธิ
คือตอนแรกที่เราคุยหลักๆก็มีไม่กี่คนที่เป็น ทีมงาน ค่ะ
แต่ว่าจะให้หนูไปกราบลาพี่ๆบางคนก็ยังไม่มาเพราะยังไม่ถึงเวลานัด
แต่อย่างพี่ผู้ใหญ่บางคนแบบจะให้หนูไปกราบลาเหตุผลกับทุกคน
ตั้งแต่แบบในกองหนูก็แบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างกองที่มันยกไปตอนนี้เราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ว่าจะ จัดการ ยังไง ผู้ใหญ่ ไหมจัดการ ยังไง ก็
คือตอนนี้หนูขออนุญาตยังไม่ไม่สรุปตอบนะคะก็
เพราะว่าขวัญเองก็แบบไม่สามารถตอบได้

ค่ะขวัญว่าคืออาจจะแบบการสื่อสารเหมือนกัน
คือการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญคือ ใครอาจจะไม่เข้าใจยังไงก็แล้ว
แต่แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ที่อยู่ในวงการยังไงก็อายุมากกว่าเรา
เราก็ต้องเคารพหมดเพราะว่าทุกอย่างมันก็มี senior อยู่
ทีวีเขาว่ายังไงบ้างครับ ผู้ใหญ่ ทางพีพีทีวี อืม ผู้ใหญ่ ของช่องของแต่เรา ก็
โดนว่าหรือว่ายังไงคะ ไม่ค่ะ
ก็อันนี้ก็ขอให้มันเป็นเรื่องข้างใน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในแล้วว่าเราตอบอะไรมากไม่ได้
มัน มันไม่ใช่เรื่องความผิดหรือถูก เออ
มันเป็นเรื่องแบบรักษาความรู้สึกซึ่งกันและกันและการสื่อสาร
เหมือนวันนั้นได้ข่าวว่า มันมี กับผู้ใหญ่ วีทีวี นี่คือไม่ ได้มีการผิดใจอะไรกันใช่ไหมครับขวัญ

คือหนูก็บอกกับพี่ทีมงานไปเพราะว่า
ขวัญเองก็พยายามเลือกทำในสิ่งที่มันดีที่สุดทั้งสองฝ่ายเราเป็นคนกลางอะเนอะ อืม
จะจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดในวันนั้น ไอ้พอแล้ว
ทำความสะอาดออฟฟิศพี่ฉอดทั้งปีเลยก็ได้ โอ้ยมีพนักงานอยู่แล้วค่ะลูก
ไปเอาบทสรุปของเรื่องนี้สรุปมันจะยังไงจะต้องแสดงต่อ หรือว่ายังจะเล่น
ต่อหรือถอนตัวคะ ไงคือคือหนูไม่มีสิทธิ์ว่าจะเล่นต่อหรือถอนตัวค่ะ
คือเราเป็นเด็กเราก็ต้องทำตามหลักเกณฑ์ในการทำงานที่มันถูกต้อง แล้วก็เอ่อ
เรื่องพี่ชอตกับผู้ใหญ่ที่ช่องเนี่ย
คือโดยส่วนตัวขวัญขวัญต้องทำหน้าที่ที่เราเป็นเด็กของของค่ายอยู่แล้ว

แล้วก็อย่างพี่กู กับเอ่อพี่ชอตเอ่ออืม
พี่เอสเนี่ยขวัญก็ยังเคารพอยู่เหมือนเดิม
แล้วก็ขวัญก็ยังรู้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยาก
วันหนึ่งถ้าเกิดขวัญมีโอกาสวาระเวลาที่เหมาะสม
เราก็ต้องทำความเคารพแล้วก็ต้องขอโทษอธิบายชี้แจง
ขวัญ สรุปว่า คือเหตุการณ์นี้ขวัญจะให้ผู้ใหญ่ไปคุยกันเอง หลายคนมองว่า มัน
ขวัญพร้อม ทำตามหลังจากที่เขาคุยกันแล้วอะไรประมาณนั้นเหรอขวัญ เออ

ก็ยังไงสุดท้ายนี้ขวัญก็ ฝากขอโทษทุกๆคน
แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆนักแสดง

คือขวัญจริงๆเรา เอ่อที่สังกัดก็เปิดโอกาสให้เราร่วมงานได้ทุกค่าย
ล่วงหน้า หรือว่าเป็นเรื่องที่ขวัญเซ็นก่อนที่ว่าจะไปเซ็นสัญญากับพีพี อืม มันเออก็เอาไปนว่
กับ produce อะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตอย่าแบบ
เพราะว่าคือเราทุกคนก็ต้องการจะทำงานให้มันมีประสิทธิภาพ
มันดีที่สุดอะไรที่มันตกหล่นตรงไหนเนี่ย
เอาเป็นว่าเออขวัญขวัญขอโทษแล้วกันค่ะขวัญรับผิดชอบไป
เป็นเรื่องที่ขวัญคุยเองตรงก่อนที่จะมีผู้ใหญ่มาคุยให้ถูกไหมคะ?
ผู้ใหญ่ยังไม่เข้ามาค่ะ คือแค่ เออ ก็คือเรารับตรงไปตอน
ยังไม่ได้รับค่ะคือยังเราก็พอแล้วเพราะว่ามัน
คือมันไม่มีใครคือคือมันสะเทือนจิตใจค่ะ
คือขวัญก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แล้วขวัญก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกแบบนี้
ขวัญก็เชื่อว่าคนทำงานทุกคนไปถึงหน้างานก็อยากทำงาน

คือถ้าเรามองเวลานี้

ไม่ได้ช่วยให้งานเราเดินก้าวไปข้าง หน้า อืมอืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเอ่อแล้ว เราควรจะช่วยกันมากกว่าค่ะคือ
ไม่ไม่แบบจะใครผิดก็ถูกก็ได้ คือขวัญผิดก็ได้ขวัญก็ขอโทษ
แต่คือเราก็คือโดยส่วนตัวขวัญเนี่ยขวัญก็รักและเคารพพี่ชอต
เพราะว่าเขาก็ผู้หญิงที่ทำงานเก่งแล้วเราเห็นพี่ฉอดมาตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ย เออ
รายการความรักเราก็ดูนั่งฟังนึกออก ไหมคือพี่เขาก็สอนเราโดยไม่รู้ตั เออ

เอ่อทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะคะแล้วก็
ที่ผ่านมาขวัญก็โตมาเจออะไรมาเยอะเราอยู่วงการมาจะสามสิบปี
มันก็ขอบคุณที่ทุกคนเปิดโอกาสให้ขวัญพูด
แต่ว่าขวัญก็อยากจะอยากจะพูดว่าขวัญใจขวัญเนี่ย
คือรักและเคารพทุกคนจริงๆทั้ง พี่ชอต อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ชอตด้วยที่ที่ยังเมตตาขวัญอยู่

แต่ก็ยังไม่ทำร้ายขวัญไม่ เข้าใจขวัญผิด อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
หลังจากนี้ไปรับละครเราต้องผ่านช่องหรือว่าตัดสินใจหรือว่า คือ

ขวัญหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเรารับละครเองโดยที่ไม่มีแม่มาดู เออ

ตอนนี้ก็คือคุณแม่ค่ะได้ขอให้พี่ใหม่มาช่วยดูแลขวัญตั้งนาน
พี่ใหม่ก็เพิ่งมาช่วยดูแลขวัญได้มาไม่กี่อาทิตย์ค่ะ อ๋อ อ่า
อืม คะ มัน grand ดีใช่ไหมคะ

ก็จะโอนคิวด้วยเรื่องส่วนตัวได้โอนไปให้พี่ใหม่รัชดาเป็นคนดูแลทั้งหมด
ส่วนเรื่องละครเรา ก็จะเอ่อเออ

ขวัญเครียดบ้างไหมคะ คือ

จริงๆเราก็ต้องเครียดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอืม

ใครไม่อยากมีใครเป็นฝ่ายที่แบบเป็นคนผิดหรือว่าไม่อยากเป็นฝ่ายที่แบบว่า รู้สึกแย่หรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลแล้วเราก็ แล้วคือโดยส่วนถ้าเราไปแบบว่ามีมีกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเฉยๆแต่อันนี้ก็เป็นบุคคลที่เรานับถือด้วยจิตใจของเราแล้วก็เราผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
พี่ฉอดเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเจอตั้งแต่ขวัญเออเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราเจอกันตามงานพี่ฉอดก็ดีกับขวัญทุกครั้ง

เรามีแบบให้ต่อสายคุย ขอโทษเออ

คือเราเป็นเด็กอะนะคะสถานะตรงนี้
มันมันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบว่า ขวัญ

ณสถานะขณะนี้คือเรา

เป็นการส่วน ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขวัญจะเข้าไปเอ่อขอโทษ เข้าไปชี้แจง อืม อะ อืม
มันก็ต้องทำให้เป็นกิจ ลักษณะ กิจ ลักษณะ

ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสขวัญก็เอออยากจะอธิบายให้พี่เขา
แต่เราปล่อยเวลามานานไปไหมคะขวัญช่วงที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะ
ก็ยังไม่มีโอกาสได้ เข้าไปค่ะ ค่ะ

ใช่แต่ว่าใจเราก็ตั้งใจ
แล้วก็คือเนื้อแท้จิตใจเราก็ยังเอ่อเคารพพี่ฉอดเหมือนเดิมเหมือน
เหมือนผู้ใหญ่ท่านอื่นๆที่ที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ ค่ะ
กับกระแสที่แบบ feedback มาถึงเรายังไงบ้าง
แบบโจมตีเราเหยียบย่ำเราอย่างเงี้ย
คือเราก็ พยายามเลือกรับในสิ่งที่ มันฝึกปัญญาเรา เอ่อ สอนเราในการใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
เออ อย่างคำที่บอกว่าไม่โปรเราไม่ได้

ไม่ professional รู้สึกไงที่บอกว่าไม่ pro ไม่ professional อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ขวัญไม่เป็นไรค่ะ ถ้าถ้าคิดว่าขวัญไม่ professional ก็ได้ค่ะ อืม

ก็แย่แต่ว่าเขาไม่ทราบตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็คงแบบไม่พูดแบบนี้ ขวัญกลัวไหมว่าเรื่องมันจะแรงไปกว่านี้เดี๋ยวเกิดพรุ่งนี้พี่ฉอดออกมา
วันข้างหน้าจะเป็นยังไงขวัญไม่ทราบค่ะแต่ว่าทุกวันนี้
เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด แล้วขวัญคิดว่าสิ่งที่ขวัญทำเนี่ยมันก็คือ ที่
ถูกอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่อย่างตัวพี่ชอตเองก็ผลิตละครให้

ตัวกลางไหมคะมีผู้ใหญ่ เป็นตัวตัวก้ ลางให้ เราไหม พอแลว ค่ะ ก็ค่ะ ขออนุญาตนะคะมันเยอะ ผู้ใหญ่ไปช่วยกันเคลียร์ไหมคะว่าจะยังไง เออ เพราะว่าพี่พี่พี่ชอตเขาก็คุยได้กับพีพี อ่าแสดงว่าอนาคตก็สามารถ
ร่วมงานกับพี่ชอตได้ ถ้ามัน จากพีพี ทีวี ได้ ได้ ยัง อีกอ๋อได้ได้ค่ะได้ ได้ ได้ คือได้ หมดค่ะได้หมด ยังยัง ทำงานกันได้แต่ ถ้าเป็น วี พี ที วี ก็ ทำได้กับพี่ช อต เอออะสุดท้ายละจริงขวัญกลัว

คือไม่เป็นไรค่ะ คือใครจะจะจะมอบอะไรให้เราเนี่ยเออ
คือขวัญว่าอายุการทำงานในชีวิตของขวัญมันมันมากพอกับการที่
พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่าแบบ อืม การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรคนที่ติดตามหรือ แฟนๆละคร เราไหมคะอ่า แฟนแฟน

ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ที่คอยให้กำลังใจขวัญนะคะ